ที่เชียงรายคุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยเขาไปเจอเหมือนเป็นถุงดำอะ
ลอยมาริมฝั่งโขงอ่าลอยมาลอยมาเนี่ย
เขาต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ไปดูหน่อยมันคืออะไร ค่ะ
ดูแล้วน่าจะเป็นวัตถุต้องสงสัยยาเสพติดหรือเปล่า
ครับ นี่คือริมฝั่งแม่น้ำโขงซอยหนึ่งบ้านศพคำอำเภอเชียงแสนที่เชียงรายครับ
มีทั้งฝ่ายปกครองทั้งทหารและตำรวจสภเชียงแสนครับไปกันหมดนี่แหละ
แล้วก็ไปเอาถุงดำขึ้นมาจากน้ำเปิดออกมาคุณผู้ชมฮะ ไอซ์ยี่สิบห้าก้อน
ก้อนละหนึ่งกิโล น้ำหนักรวมก็ยี่สิบห้ากิโลกรัมครับ ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านศพคำเนี่ยชื่อผู้ใหญ่อานนท์สมพันธ์บอกว่า
เมื่อวานเนี่ยนะตอนเจ็ดโมงเช้าเนี่ยผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์
ไปตรวจตราริมฝั่งแม่น้ำโขงไปเจอเรือกาบสัญชาติลาว
ขับวนเวียนวนเวียนในแม่น้ำโขงเนี่ยหลายรอบเลยคุณผู้ชมฮะ
ก็สงสัยเหมือนหาอะไรบางอย่างอยู่ไม่รู้ ตอนนั้นผู้ใหญ่อานนท์ยังไม่ได้เอะใจอะไร
กระทั่งมีชาวบ้านมาแจ้งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ เนี่ยผมมาเห็นถุงดำลอยมาติดข้างเรือที่ผูกไว้ริมฝั่งเนี่ย
แล้วชาวบ้านก็พากันมาดูนะมาดูถุงดำ ปรากฏว่ามีเรือของชาวสปปลาวแล่นเข้ามาคุณผู้ชมฮะ
พอแล่นเข้ามา คนบนเรือตะโกนบอกอ๋อถุงนั้นของเขาถุงนั้นของเขา
แล้วก็ยกถุงดำขึ้นเรือแล้วแล่นออกไปเลยครับ ผู้ใหญ่อานนท์เริ่มเอะใจละ
ครับ เลยเดินตรวจแนวริมตลิ่ง ดันไปเจอถุงดำอีกหนึ่งถุงคุณผู้ชม
มันลอยติดข้างเรือกาบอีกลำนึงห่างจากจุดที่พบรอบแรกเนี่ย
ประมาณสัก สามสิบสี่สิบ เมตรก็ไม่ได้ห่างเท่าไหร่หรอกก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบครับ
สืบสวนได้ทราบว่าคืนก่อนหน้านะมีเรือกาบของสปป.ลาวบรรทุกไอซ์
แล้วไปล่มในแม่น้ำโขงห่างจากบ้านบ้านศพคำเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตร
แล้วก็มีชาวบ้านฝั่งลาวไปเก็บถุงดำบรรจุไอซ์ได้สองถุงด้วยครับ
นี่เจ้าหน้าที่ก็ขนไปเลยขนใส่กระสอบไป
น้ำนี่ไม่มีหรอกเข้าถุงเนี่ยไม่มีเลยเพราะแก๊งนี้มันเตรียมพร้อมไว้แล้ว
ถ้าเกิดว่าพวกเขาไปเจอเรือเรือราดตระเวนของเจ้าหน้าที่
ไอ้พวกถุงไอซ์พวกนี้คุณผู้ชมฮะ
เขาจะรีบโยนทิ้งน้ำเลยทิ้งไว้ก่อน

แต่คราวนี้เรือดันมาล่มซะก่อน
ถ้าหากว่าไอซ์ล็อตนี้ส่งมาถึงกรุงเทพเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
มูลค่าจะสูงถึงกิโลกรัมละหนึ่งล้านบาทเลยครับ
และนี่มี ยี่สิบห้า กิโลกรัมด้วยกันนะ